ส่วนเรื่องลี้ลับที่เกริ่นเอาไว้เนี่ยนะคะ
ที่จังหวัดอ่างทองเดี๋ยวจะมาดูกันว่าลี้ลับอย่างไร
คือครอบครัวหนึ่งเขาเชื่อว่าเป็นแบบนี้
อาจจะมาจากเรื่องลี้ลับเพราะว่าในครอบครัวอยู่กันห้าคน

เป็นอำมพลึกอำมภาษณ์ไปแล้วในสี่คน
เขาเชื่อว่าที่เจ็บป่วยแบบนี้เป็นเพราะว่าอาถรรพ์ผีโลงค่ะ
เพราะว่าสามีของเธอเนี่ยมีเชื้อสายผีโลงนะคะ

เป็นเหมือนกับการนับถือค่ะ ที่สืบทอดต่อกัน มานะคะ อ๋ อ
ที่ผ่านมาก็ทำพิธีเส้นไหว้มาตลอดนะคะ

ทุนทรัพย์ก็เลยไม่ได้มีพิธีเส้นไหว้
แล้วก็เกิดความเจ็บป่วยกับครอบครัวของเธอขึ้นมา
ผู้สื่อข่าวก็เลยเดินทางไปตรวจสอบนะคะ
ที่บ้านเลขที่สามสิบเจ็ดหมู่สี่ตำบลสามงาม
อำเภอโพทองจังหวัดอ่างทอง
เล่าถึงความอาถรรพ์ของผีโลงไว้ค่ะ
บอกว่าคือพอไม่ได้เส้นไหว้ผีโลงเนี่ย

อันนี้แหละเป็นสาเหตุที่ทำให้คนที่อยู่ในบ้านเนี่ย

นางฉลวยสนธิพงศ์อายุ แปดสิบเอ็ด ปี

ว่าในบ้านมีลูกหลานอยู่ด้วยกันห้าคน

ก็ป่วยเป็นอัมพาตซีกขวาเหมือนกัน
นางสาวทุเรียนทองบุญอายุสี่สิบแปดปี
หลานสาวป่วยเป็นอัมพาตซีกซ้าย
นางสาวธนพรทองบุญอายุยี่สิบสามปี
หลานสาวเนี่ยคนนี้ปกติดีค่ะ
นางฉลวยบอกว่าหลังจากที่ตนเองเนี่ยนะ
เขาแต่งงานกับสามีแล้วก็มีลูกด้วยกันห้าคน
ต่อมาทราบว่าทางบ้านของสามีเนี่ยเขาเขานับถือเขาเลี้ยงผีโลง
จนมีคนเข้าทรงมาทักว่าครอบครัวของสามีเนี่ยนับถือผีโรง
เขาก็เลยแนะนำให้ครอบครัวเนี่ยทำพิธีเส้นไหว้ทุกเดือนสิบสองข้างขึ้น
ทุกเดือนสิบสองข้างขึ้นเดือนสิบสองข้างขึ้นเนี่ย
จะต้องทำพิธีเส้นไหว้นะ แล้วก็จะต้องตรงกับวันพฤหัสบดีของทุกปีด้วย ค่ะ
ซึ่งที่ผ่านมาครอบครัวเนี่ยก็ทำพิธีเส้นไหว้มาโดยตลอด
แต่ว่าหลังพอสามีเสียชีวิตไปเนี่ยนะคะคนในบ้านก็เริ่มล้มป่วย
เป็นอำมพลึกเป็นอมภาษณ์รวมทั้งตัวเขาเองด้วย
กระทั่งปีที่ผ่านมาเศรษฐกิจไม่ดีเขาก็พูดคุยกับนางสาวทุเรียนบอกว่า
อ๋อไม่มีเงินก็ไม่ต้องไหว้ หลังจากนั้นเพียงไม่กี่วันค่ะ
ก็ล้มป่วยเป็นอมภาษณ์ทำงานเลี้ยงคนในครอบครัวไม่ได้
ทีนี้ตัวเขาและชาวบ้านก็สงสัยว่าอาจจะเกิดจากการที่ลูกสาวพูดลบหลู่หรือเปล่า
ว่าจะไม่เส้นไหว้ผีโลงเนี่ยก็เลยทำให้เกิดการล้มป่วยขึ้นมาเนี่ย
ก็อาจจะเป็นไปได้ก็เลยอยากวอนให้ผู้รู้เนี่ยมาช่วยดูหน่อยนะคะ
ว่าเกิดจากสาเหตุอะไรกันแน่หรืออาจจะเป็นจากการไม่เส้นไหว้ผีโรง
หรือว่าเส้นไหว้ไม่ถูกต้องหรือยังไงนะคะ
ส่วนทางด้านของนายมานะศรีเมฆผู้ใหญ่บ้านหมู่สี่
เขาสงสัยว่าการล้มป่วยของครอบครัวเนี้ย เท่าที่ดูจากการล้มป่วยเนี่ย
เป็นกรรมพันธุ์หรือเปล่า นั่นน่ะสิมันดูเหมือนเป็นอาการโรคประจำตัว
อะไรอย่างนี้ไหม ใช่เพราะสังเกตจากโรคเกี่ยวกับหลอดเลือด
คือเป็นโรคนี้เกี่ยวกับหลอดเลือดในสมองทุกคนเลย
สี่คนที่เป็นลักษณะเหมือนกันหมดเลยนะคะ
ก็จะต้องไปดูต่อแหละว่าครอบครัวนี้เขากินเขาอยู่กันยังไง
ใช่ นะคะที่ผ่านมาก็มีหน่วยงานราชการทราบข่าวก็ลงเข้าไปดูแล
ช่วยเหลือแล้วเหมือนกันนะคะทีนี้สำหรับผีโลงเนี่ย เดี๋ยวนะ
อันนี้ไม่ใช่ผีโลงใช่ไหมคะตัวนี้ ตุ๊กตาที่นอนอยู่เนี่ย อันนี้เป็น
เป็นตุ๊กตา อยู่ในบ้านอยู่ในบ้าน ซูมบ่อยเหมือนกันนะ อืม
ทีนี้ถามว่าผีโลงเนี่ยมีความเป็นมายังไง
เขาบอกว่าเป็นผีของบรรพบุรุษของแต่ละบ้านนะคะ
พวกนี้เนี่ยไม่ทำอันตรายหรือว่าให้โทษกับใครนะแต่จะต้องกราบไหว้บูชา

ก็อาจจะมีความเชื่อว่าไม่สบายหรือว่าก็จะทำอันตราย
หรือว่าอาจจะแบบมีมีความไม่รุ่งเรืองเกิดขึ้นในครอบครัวอะไรแบบ นี้เนี่ยนะคะ อ่า
ก็ดั้งเดิมมาจากชาวมอนแล้วก็สืบทอดกันมาหลายร้อยปีนะคะ
บอกว่าถ้าดูแลแล้วก็ทำพิธีต่อเนื่องก็จะไม่เจ็บไม่ป่วยอะไรประมาณนี้
คล้ายกับผีบ้านผีเรือนอย่างนี้ไหมคะไม่แน่ใจเหมือนกันโอ้ไม่แน่ใจ
ก็คือเหมือนต้องดูแลเขาปกปักรักษาดูแลเราให้สุขภาพดี
กิจการรุ่งเรืองอะไรแบบนั้นก็แล้วแต่ความเชื่อของแต่ละบุคคลนะคะ
แต่ว่าคือทุกคนต้องไปตรวจร่างกายทุกปีนะคะ

บางทีมันอาจจะแข็งแรงมากแต่มันอาจจะมีอาการป่วยซ่อนอยู่แล้วเราไม่รู้ตัวก็ได้